จังหวัดระยองค่ะระยองจมบาดานฝนถล่มท่วมไม่ทันตั้งตัว
เห็นใจพี่น้องชาวระยองมากไล่ไปดูกันทีละอำเภอเลยนะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อวานเนี่ยตลอดทั้งวันเลยตกหนักจริงนะคะตกหนักมากชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อน
คือในย่านชุมชนเนี่ยเดือดร้อนอยู่แล้วล่ะเพราะว่าน้ำมันท่วมเข้าไปในบ้าน
เกษตร ย่านเกษตรก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะเอาอย่างจุดนี้ก่อนที่อำเภอบ้านค่ายค่ะคุณผู้ชม
อำเภอบ้านค่ายเนี่ยน้ำป่ากัดซ้อคอสะพานบริเวณทางขึ้น
เขาวงช้างจนกระทั่งคอสะพานขาดอะนะคะ ส่วนที่อำเภอวังจันทร์ จุดที่หนักๆเลย
จุดที่หนักอันนี้อันนี้น่าจะเป็นบ้านค่ายนะคะนี่บ้านค่ายเห็นไหม
น้ำป่ากัดซอกคอสะพานตรงเนี้ย นี่นี่วังจันทร์ค่ะ จุดหนักๆเนี่ยก็คือบ้านพลงตะเอี่ยมนะคะ
มีน้ำป่าไหลท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนเจ้าหน้าที่อาสาร่วมกระตันยูระยองจุดวังจันทร์
ก็ต้องร่วมกับผู้นำชุมชนเนี่ยนะคะไปช่วยกัน น้ำเข้าบ้านเนี่ยต้องไปช่วยกัน นี่น้ำเข้าบ้านแล้ว
ไปช่วยชาวบ้านยกทรัพย์สินที่มีค่าหนีน้ำอะเนี่ยแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะไอ้พวกปลั๊กไฟอะ เออเอาสก๊อตเทปเอาอะไรไปปิดไว้หน่อยนะ ใช่
ไม่งั้นก็สับสวิตช์ก่อนเลยนะคะทีนี้วังจันทร์ก็หนัก ไปดูอำเภอแกลงหน่อย
อำเภอแกลงเนี่ยแกลงเนี่ยก็เหมือนกันนี่เห็นไหมคะ นี่คือสภาพน้ำป่านะ
สภาพน้ำป่าไหลเข้ามาแบบนี้ค่ะ
ถนนหนทางเนี่ยกลายเป็นบาดานในพริบตาเลยนะคะ

หนักอยู่ที่ตำบลกระเฉดนะคะ

นี่เดือดร้อนยันหมาค่ะ

เพราะน้ำท่วมไม่ได้ทันตั้งตัวแบบนี้นะคะ

ใช่พี่เบิร์ตมันไหลเชี่ยวแรงมาก

ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวเลย

ก็คือที่มาบยางพรตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
คือน้ำท่วมถนนหนทางต่าง
แล้วก็รถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ
พื้นที่ไร่นาของชาวบ้านก็ถูกน้ำท่วมด้วยนะคะ
นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าไปสำรวจระดับน้ำ
แม่น้ำลำคลองสายต่างเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ล้นเลยค่ะเห็นไหมนี่อันนี้คลองชลประธานปกติแล้วเนี่ยตรงนี้ฉันเคยไปไม่เยอะขนาดนี้นะคะ
สักประมาณครึ่งหนึ่งแต่เนี่ยกลายเป็นว่าเกือบท่วมมาถึงถนนแล้วนะคะ
นี่คือสภาพน้ำท่วมที่จังหวัดระยองนะคะ